คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ประเทศไทยก็จับตารอดูเลยล่ะค่ะ
เกี่ยวกับสารรัฐธรรมนูญที่วันนี้มีการประชุมกัน ครับ
จะรับหรือไม่รับสิ่งที่ฝ่ายค้านส่งคำร้องไป
เดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าตอนนี้ประชุมกันมาสักเกือบเกือบสองชั่วโมงแล้ว
รับหรือไม่รับแล้วจะหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยไหม
เดี๋ยวรอฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ

สำหรับคอการเมือง วันนี้สายตาทุกคู่
ใบหูทุกใบ ต้องเพ่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งกำลังประชุมกันอยู่จริงๆแล้วเขาประชุมกันทุกทุกวันพุธของสัปดาห์
แต่วันนี้เป็นพิเศษ ก็คงจะต้องประชุมกันว่า
จะรับหรือไม่รับ เรื่องที่ฝ่ายค้านยื่นผ่านประธานชวนไปให้วินิจฉัย
ฉะนั้นสิ่งที่จะได้รู้ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ก็คือศาลจะแถลงว่า
หนึ่ง รับหรือไม่รับ สอง ถ้ารับแล้วเนี่ยจะพ่วงด้วยคำสั่งมาด้วยหรือไม่ว่า
ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ หรือไม่มีคำสั่ง
เพราะระหว่างมีคำสั่งกับไม่มีคำสั่งมันต่างกันนะครับ ถ้าสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็แปลว่าปฏิบัติหน้าที่ต่อไปไม่ได้ พลเอกประวิตรขึ้นมารักษาการ
แต่พลเอกประยุทธ์จะนั่งอยู่ในคอรมอได้ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม
ฉะนั้น ก็ต้องรอฟัง ส่วนที่ว่า ศาลจะวินิจฉัยว่าเป็นนายก
มาตั้งแต่วันไหนเดือนไหนปีไหนซึ่งมันมีสามแนวทางที่ว่าเนี่ย
อันนี้ต้องรอ การวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรองวิษณุคาดการณ์ว่า
อาจจะประมาณสักเดือนหนึ่ง ผลการวินิจฉัยถึงจะออกมา
แล้วจะเป็นช่วงเวลา ช่วงระยะเวลาที่ ศาลยังไม่วินิจฉัยนี่แหละ
สมมุติรับไว้แล้วและยังไม่วินิจฉัย
อันนี้แหละจะเป็นช่วงเวลาของการชักเขย่อกันครับ
ชักกะเยอะกันระหว่างฝ่ายรัฐบาล กับฝ่ายผู้ชุมนุม
แล้วกับฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
มีท่าทีชัดเจนว่าจะเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ตามปกติ แล้วพลเอกประยุทธ์ ก็บอกให้คอรมอทุกคน
ให้ทำงานตามปกติด้วย นี่ เมื่อวานเนี่ย
ท่านบอกว่าผมจะทำหน้าที่
ให้ดีที่สุด ในฐานะนายกและหัวหน้ารัฐบาล
ขอให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน เดินหน้าได้
ในทุกมิติ นี่ นายกบอกเมื่อวาน
นี่คือสัญญาณจากพลเอกประยุทธ์ นอกจากท่าทีของนายกรัฐมนตรีแล้ว
ท่าทีของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ดอกเตอร์วิษณุเครืองาม
ท่านก็เติมความมั่นใจให้หนักแน่นเข้าไปอีก
รองวิษณุว่าขอให้ฝ่ายการเมือง
และฝ่ายข้าราชการประจำปฏิบัติหน้าที่ไปตามปกติ
ไม่มีอะไรที่จะเสี่ยงผิดกฎหมายทั้งสิ้น
แล้วก็ยังบอกต่อว่าถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็น
นายกมาครบแปดปีตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาหกห้า
สิ่งที่คอรมอดำเนินการไปในระหว่างนั้น
ก็ไม่มีปัญหาอะไรคือหมายจากวันนี้ไปจนถึงวันที่สารวินิจฉัยเนี่ย
อะไรที่ทำไปไม่มีปัญหาอะไร
แล้วแม้ว่าคอรมอจะต้องพ้นไปตามนายก
แต่ว่าคณะรัฐมนตรีทุกคน ยังต้องรักษาการอยู่
ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หมด เหมือนปกติ

การเสนอแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ทำได้

แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
กรุณาทำไปตามปกติ
แต่ว่าใครที่หยุดแล้วไม่ทำนั่นสิ
จะผิดกฎหมายมาตราหนึ่งห้า
ก็คือระเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นี่คือสัญญาณและท่าทีจากฝ่ายรัฐบาล สรุปก็คือ ไม่หวั่นไหว ไม่สะทกสะท้าน ไม่ยี่หระ
ทีนี้ก็ดูอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องชักเขย่อกัน
ฝั่งผู้ชุมนุม ขอฉายภาพให้เห็นด้วยหัวข่าวสองสามหัวข่าวดังต่อไปนี้
หนึ่ง ม็อบดาวกระจายไล่ประยุทธ์ ต้องออก เป็นคำตอบสุดท้าย
หัวข่าวที่สอง สารพัดกลุ่มออกมาไล่ หึ่มจัดใหญ่
แล้วก็มีรายละเอียดว่าคนหนุ่มคนสาวร่วมคณะราษฎรคึกคัก
หลากหลายเครือข่ายออกโรงจี้ให้ลาออก
ขอโฟกัสไปที่คุณจตุพรพรหมพันธ์
คุณจตุพันธ์พรบอก บางตอนว่า นายกบอกนักข่าวว่าเจ็บคอ
แต่ผมอยากจะบอกนายกว่าประชาชนเจ็บใจ
ยืนยันว่าคณะหลอมรวมประชาชนจะต่อสู้ด้วยแนวทางของกฎหมาย
ไม่กดดันสารรัฐมนูล แต่จะกดดันประชาชนว่า
จะทนการละเมิดกฎหมายแบบนี้ต่อไปได้แค่ไหน
เราไม่ได้ออกมาไล่เพราะต้องการจะล้มการประชุมเอเปก
อย่างที่กล่าวหา แต่เราจะสู้ว่าใครก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
แล้วช่วงท้ายๆคุณจตุพรก็ประกาศตามหาคนหายครับ
ขอประกาศตามหาคนหายชื่อมีชัยรชุพันธ์
อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ที่ไม่เคยออกมาแสดงความเห็น
ในช่วงเวลาที่คนไทยอยากฟังท่านพูดมากที่สุด
อันนี้ขออธิบายหน่อย ความหมายของคุณจตุพรคือ
อยากจะฟังว่าที่ร่างรัฐมนูล ว่านายก เป็นได้ไม่เกินแปดปีเนี่ย
เจตนารมณ์ของคนเขียนรัฐมนูลเนี่ย ท่านต้องการยังไง
ท่านจะให้นับจากวันไหน เดือนไหนปีไหน
ความหมายของท่านท่านตั้งใจยังไง
เพราะว่าที่ท่านเขียนออกมาเนี่ย มาตรานี้ไปพันกับมาตราโน้น
มาตราโน้นไปพันกับมาตรานั้นมาตรานั้นไปพันกับบทเฉพาะการ
อ่านกันคนละทีคนละหนก็เข้าใจไม่ตรงกัน
ว่าแปดปีเนี่ยให้นับหนึ่งจากตรงไหน เข้าใจไม่ตรงกัน
เมื่อไม่เข้าใจไม่ตรงกันก็เถียงกันอยู่นี่ไง
แต่ถ้าออกมาบอกว่าแปดปีเนี่ยยังไงก็แปดปี
นับจากตรงไหนล่ะเริ่มเป็นนายกวันแรกยังไงก็ต้องแปดปี

ฉะนั้นสิ่งที่คนอยากรู้ นอกจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคืออยากรู้ว่า เมื่อคำวินิจฉัยออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ จะจบไหมครับ จะจบไหมจบหรือไม่จบ
เพราะว่าสถานการณ์และความรู้สึกตอนนี้มันไปกันคนละหนคนละทาง

ผมจะปิดท้ายด้วยว่าใครที่เชื่อเรื่องของดวงเมือง
ใครที่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์
พอมีเวลาอย่างนี้เนี่ย คนเขาจะไปถามนักข่าวจะไปถาม โหนคนดูดวงเมือง
วันนี้ก็เลยมีข่าวนี้มาฝากหมอดูคนดังทัก
การเมืองเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จาก ยี่สิบสี่ สิงหาสู่ตุลาการอาถรรพ์
หมอดูคนนี้ชื่อโสรจะนวลอยู่
หนังสือพิมพ์เขาให้ฉายาว่านอตรมุดเมืองไทย
ก็แปลว่าทายแม่น เขาเขาทำนายยังไงเอาลองลองฟังดูหน่อย
หลังจากยี่สิบสี่สิงหานี้จะเกิดความวุ่นวายทั้งการเมืองม็อบต่างๆจะลงสู่ท้องถนน
เพราะทนไม่ไหวกับค่าครองชีพ ปัญหาเศรษฐกิจหนักหนาสากันกว่าปี สี่สิบ
ทางการแก้ปัญหาล่าช้าเพราะมัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องการเมือง
และแก้ความอยู่รอดของตัวเอง
ทุกอย่างกำลังเดินไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุด
ในช่วงเดือนตุลาคมหรือที่เรียกว่าตุลาอาถรรพ์
โดยมาจากอิทธิพลของดาวดวงใหญ่เช่นดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาดวงเมือง
เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม แล้วจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเดือนธันวา
อยู่ราศีเมษหนึ่งเดือนแล้วจะออกเลยไปหลังจากที่อยู่ทับดวงเมืองมาเจ็ดปี
การย้ายออกแต่ละครั้งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเกิดความรุนแรงในทุกๆด้าน
ทั้งทางการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนขั้วการเมือง
เศรษฐกิจสังคมภัยพิบัติธรรมชาติโรคอุบัติใหม่
ตุลาอาถรรพ์เกิดผลมาจากวันที่ยี่สิบสี่สิงหาที่ยากจะจบลงไปง่ายๆเหมือนที่ผ่านมา
เพราะทุกคนคิดว่าเป็นฝ่ายถูก ทำให้พูดคุยกันไม่ได้
เกิดความแตกแยกครั้งใหญ่สุด จะไปเกิดเปรี้ยงปร้างเอาตอนเดือนตุลา
รวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำที่สุด ประชาชนกลุ่มต่างๆเดือดร้อนหนักจนทนไม่ไหว
ซึ่งอาจจะเห็นว่าช่วงนี้คุมอยู่ แต่เวลาระเบิดขึ้นมา
มันก็น่ากลัวอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ความรุนแรงทางการเมืองลุกลามไปถึงปีหน้า
นี่โสรจะครองเขียนไว้ เรื่องของโหรเรื่องของหมอดู
เวลาเอามาออกข่าว ทางโทรทัศน์ทางวิทยุ
เขาจะบอกว่าเขาจะขึ้นตัวหนังสือว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการฟัง
อันนี้ก็ไม่ได้ปล่อยแล้วว่า เอามาให้ดูท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้
แต่มีคำคำหนึ่ง ที่เราได้ยินกันมานานไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ

หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญแถลงว่ารับหรือไม่รับ
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่